อะมาที่เรื่องของผู้ใหญ่กันบ้างนะฮะเรานำเสนอข่าวไปแล้ว
ผู้ใหญ่สองฝ่ายบ้านอยู่ตรงข้ามกันหมู่บ้านเดียวกันตั้งวงนะจังหวะหนึ่ง

โตเถียงกันซัดกันนัวเนียนัวเนีย
มีคนล้มโดนกระทืบศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตนะฮะ
คนก่อเหตุฝั่งตรงข้ามนะฮะขับรถหลบหนีไปทั้งหมดเลย
เอาลูกเมียไปด้วยล่าสุดมอบตัวแล้ว
ถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าระหว่างที่ดื่มกินกันอยู่เนี่ย
ฝั่งนี้ จากบ้านหลังนี้มีการส่องไฟฉายไปที่วงเล่าเขา
เขาก็เลยพากันมาถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
จริงเนี่ยสองวงนี้เขาก็เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้าม
ถูกต้องแล้วตั้งวงก็ไม่ได้ตั้งวงพร้อมกันนะ
บ้านแรกที่ติดกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาดื่มกันตั้งแต่ช่วงเย็น
ส่วนอีกบ้านนึงเนี่ยก็ดื่มกันประมาณสามทุ่ม
ถูกต้องแต่มันไปมีเรื่องไปมีปัญหากันช่วงประมาณเที่ยงคืน
เนี่ยแล้วก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี้ยค่ะ ขนาดดื่มในรั้วบ้านนะ
ของตัวเอง ของตัวเองนะเออฝากนั้นยังข้ามมาทะเลาะกัน
แล้วก็เนี่ยพังทุกอย่างมีคนเจ็บและเสียชีวิต
ล่าสุดมอบตัวเรียบร้อยแล้วก็นำตัวไปฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัว
นะฮะเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นเที่ยงคืนนะฮะ
ของสามสิบสิงหาคมในหมู่บ้านเฟิร์สโฮมย่านพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรประการนะก็บ้านหลังเนี้ยเขาชักชวนเพื่อนมาตั้งวงกินเหล้ากัน
ฝั่งตรงข้ามก็ตั้งวงกินเหล้ากันสักพักบุกเข้ามาต่อยกัน
แล้วก็เนี่ยฮะทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิตชุดละมุนไปหมดเลย
บาดเจ็บไปสามนายสมผล ทุมสิงอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของบ้านนายสมใจทุมสิงห์เป็นน้องชาย
เจ้าของบ้านบาดเจ็บแล้วเพื่อนคือนายชัยนรงค์นาคเพชร
อายุสี่สิบเก้าปีที่มาดื่มด้วยก็เสียชีวิตเลยนะครับ
ฝ่ายที่บุกมาเขาก็มีสามคนก่อเหตุปุ๊บเอาแยกย้ายหลบหนีกันไป
เอาลูกเอาเมียไปด้วยบ้านไม่ปิดทุกอย่างยังเปิดไฟไว้แอร์เปิดไว้
ข้าวของยังทิ้งเอาไว้ตำรวจสาขานะฮะสภสาขาเนี่ย
ขอสารอนุมัติออกหมายจับในข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจและร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
สามข้อหาด้วยกันความคืบหน้าเย็นเมื่อวาน
ผู้ก่อเหตุสามคนมาตามนัดเลยคือก่อนหน้านี้พ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เยี่ยมคนเจ็บแล้วก็บอกว่าขอโทษแทนลูกเดี๋ยวจะพาลูกมามอบตัว
เมื่อวานก็มาพาไปมอบตัวสามคนคือนายชงชัยธีรพืชอายุสามสิบเจ็ดปี
เจ้าของบ้านฝั่งตรงข้ามนายกิติคมบุญพงพานุอายุสามสิบห้าปี
นายสมพรโมคราอายุสี่สิบปีมอบตัวกับตำรวจเดินทางมาพร้อมกับทนายความ
นายทงชัยเขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะนี่
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็นั่งกินเหล้ากับเพื่อน
ที่บริเวณท้ายรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน เขาบอกว่ามีจังหวะหนึ่ง
มีคนบางคนส่องไฟฉายไปจากบ้านของนายสมผล มีคนส่องไฟฉายไป
เขาก็เอ๊ะส่องอะไรเขาเลยคิดว่าน่าจะเป็นนายชัยนรงค์ที่
อยู่ในบ้านของนายสมผลที่ส่องไฟฉายไปหาเขา
ตอนแรกไม่สนใจ จนมีวัยรุ่นคนหนึ่งนะซึ่งอยู่บ้านติดกันกับบ้านของนายสมผลนี่แหละ
นะฮะเดินผ่านไปแล้วมองหน้าเขาแบบตาขวางเหมือนไม่พอใจ
แล้วก็เดินวนไปวนมารอบรถของเขาที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็ใช้มือทุบรถ
ซึ่งวัยรุ่นคนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายสมผลนะครับนะฮะ
นายทงชัยก็เลยพาพวกเดินมาถามว่ามีปัญหาอะไรไหมแต่มาถามนายสมผลนะครับ
ถามมีปัญหาอะไรไหมสุดท้ายก็มีปากเสียงกันเพราะว่านายสมผลไม่ได้รู้เรื่อง
กับวัยรุ่นคนนั้นที่ไปทุบรถนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่องไฟฉายไป
ก็มีปากเสียงกันนะยิ่งเสียงดังขึ้นต่างคนต่างเมาโต้เถียงไปมา
ก็เลยก่อเหตุชกต่อยกันรุมกระทืบกันตามคลิปแล้วก็มีคนเสียชีวิต
ทั้งหมดไปฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรปราการพร้อมคัดค้านการประกันตัว
ส่วนการทำแผนไม่ได้ทำแผนเพราะผู้ต้องหาสามคนนี้
ให้การรับสารภาพทั้งหมดนะพร้อมมีข้อมูลหลักฐาน
ถ้าไม่เมาคงไม่เกิดก็คงไม่มีคนเสียชีวิต
นี่แหละพอดื่มน้ำเปลี่ยนนิสัยไปแล้ว
มันก็เลยทำให้กลายเป็นต้นเหตุของปัญหาหลายอย่าง
นำไปสู่ความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเลยนะคะ